แล้วนะเหลือพรุ่งนี้วันเดียวนะครับวันนี้เนี่ยผู้สมัครหลายคน
แน่นอนว่าขณะนี้กำลังมีการปราศัยใหญ่ เปิดเวทีปราศัยใหญ่ ใช่ค่ะ
บางคนก็เลือกจะไม่ปราศัยใหญ่เดินเคาะประตูบ้านเดินหาเสียงเหมือนเดิมก็มี
แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของป้ายหาเสียงเดี๋ยวไปดูนะฮะ
หลายคนเนี่ยเอาหมัดเด็ดโค้งสุดท้ายเนี่ยมาติดมาแปะที่ป้ายหาเสียงกันแล้ว
นี่ทีมข่าวของเราสำรวจป้ายหาเสียงผู้ว่ากอทมนะครับพบว่าป้ายหาเสียงผู้สมัครบางคน
นำแผ่นข้อความมาติดเพิ่มค่ะอ่าจากเดิมที่มีอยู่เนี่ย
มีแผ่นข้อความมาติดเพิ่มอย่างพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะฮะ
มีแผ่นข้อความปิดจ๊อปคนจนให้คนกรุงเทพนี่ ปิดจ๊อบความความจ
ปิดจ๊อปความจนใช่ไหมนี่อันนี้เอามาติดเพิ่มใช่อ่า
ยังมีอีกนะฮะ ของพลเอกอัศวิน หยุดลังเลแล้วเทให้เบอร์หก
โอ้โหนี่ฮะนี่ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่คิดว่าจะเป็นฐานเสียงของตัวเองเนี่ย
เห็นป้ายแบบการปิดพวกนี้เข้ามาเยอะนะครับ ป้ายสกนะสกของพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้ว่ากรทม ส่งแต่สกก็จะมีคำว่าอยากใช้เพื่อไทย ใช่ค่ะ
เลือกเพื่อไทยให้ชนะขาดนี่มีมาติดเพิ่มนะฮะป้ายสกพักพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐนี่ก็ไม่ได้ส่งผู้ว่ากอทมส่งสกนะครับนี่เอามาปิดนี่
มีเราไม่มีโกง ขณะที่คุณรสนาโตศิตระกูลนะครับ
นี่ผู้สมัครผู้ว่ากอทมอิสระนะครับ ลงพื้นที่หาเสียงแถวสยามสแควร์
คุณลสนาวันนี้ตั้งคำถามบอกทำไมกรกตไม่ไปจัดการคนที่ออกมาเขียนมาโพสต์ข้อความ
ก็ ต่อที่ ไม่มี การเงินครับ ก็ เดินย้อน ไปก็ เงียบ ใน ลักษณะที่ว่าหากเลือกลสนาไปเนี่ย เหมือนทำ คะแนน ตกน้ำ อื
คุณลสนาบอกมาเขียนมาโพสต์อย่างนี้ได้ยังไง
คือถ้าใครเลือกลสนาก็ต้องได้ลสนาสิ จะมาบอกทำคะแนนตกน้ำได้ยังไง ค่ะ ประชาชนเนี่ยจะต้องตั้งสติและใช้วิจารณ
คุณต้องการเลือกใครคุณต้องเลือกคนนั้นแต่อย่าให้กระแส ที่ว่าไม่เลือกเราเขามาแน่มาปั่นหัวเพราะว่าไม่เลือกเราเขามาแน่ประชาชนคนกรุงเทพได้อะไร คุณผู้ชมคะวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะที่คนกรุงเทพจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครมาเป็นผู้ว่ากทมคนใหม่
แล้วก็คนที่เคยลงสมัครผู้ว่ามาแล้วอย่างคุณลีน่าจัง

ทำคลิปเชิญชวนคนกรุงเทพให้ออกไปใช้สิทธิ์ค่ะ

คุณผู้ชมอยากดูสักนิดนึงไหมคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
ลองดูไปนะครับ
เธอมีตัวไหนจริง

นี่ค่ะก็ทำเอาไว้ก็น่ารักหลายคนบอกแบบนี้เพลงประกอบเอ่ยอะไรเอ่ย นานๆเห็นคุณลีน่าใน
ในลักษณะฟิลแบบนี้ ใช่ใช่คุณผู้ชมติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
วันอาทิตย์นี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม บรรยากาศการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสก.
ก็จะมีการรายงานสดเข้ามาแล้วเราก็จะนำเสนอเรื่องของการนับคะแนนแบบต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็ติดตามได้ตลอดทั้งวันแหละค่ะตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ส่วนช่วงพิเศษก็สี่โมงครึ่งจะ เจอเราสองคนแล้วก็คุณเบิร์ตณัชพงศ์ด้วย อืม ใช่แล้วครับ